ของประเพณีอีสานในการเรียกขวัญคนที่เขาประสบอุบัติเหตุหน่อย
เขาเรียกพิธีนี้ว่าส่อนขวัญค่ะ

ขวัญเอ้ยขวัญมา

มันต้องมีคำพูดคำกล่าวเรียกขวัญด้วย
ภาษาไทยก็คือขวัญเอยขวัญมานั่นแหละ

เป็นประเพณีค่ะนี่คือประเพณีสอนขวัญเป็นความเชื่อของชาวอีสานที่เขาจะทำกับคนที่เกิดอุบัติเหตุหรือมีอาการเจ็บป่วยแล้วก็เหมือนมันกับว่าหายป่วยแล้วแล้วก็ต้องเรียกขวัญให้กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวนะ
ซึ่งคลิปที่เราเห็นเนี่ยเป็นของคุณแนทแนทคือคุณ แนทแนทเนี่ยประสบอุบัติเหตุทางถนนคือรถยนต์พลิกคว่ำอะค่ะ แต่พออะรักษาตัวแล้วก็มีการเรียกขวัญให้กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวด้วยการทำพิธีนี้แหละ ฮะ ครับ
คำว่าซอนเนี่ยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นโอ้โห
หนักเลยนะน่ะ รถคว่ำอะนะดู ต้องเรียกขวัญเอ้ยขวัญมา

มันก็เป็นความไม่สบายอกไม่สบายใจ
ความเชื่อของชาวอีสานก็เหมือนขวัญจะหนี

วิธีการก็คือจะต้องใช้ผ้าหรือสวิงนะ
แกว่งแกว่งแกว่งบริเวณที่เกิดอุบัติเหตุ

เอามาปั้นข้าวต้มสุกข้าวต้มมัด

รวมถึงเสื้อผ้าของผู้ที่ประสบอุบัติเหตุ

จะต้องทำการป้อนไข่หรือ

เป็นการเหมือนคืนขวัญให้ร่างให้ขวัญเข้าสู่ตัวของผู้ประสบอุบัติเหตุนะ
เป็นเรื่องของความเชื่อดิฉันก็เป็นชาวอีสานเนอะก็มักจะมีพิธีนี้แหละ
แต่ว่าใช้เหมือนกับว่านอกจากเรียกขวัญให้กับผู้ที่ประสบอุบัติเหตุแล้ว
เหมือนกับเรียกขวัญสำหรับคนที่ไปทำงานต่างถิ่นแล้วกลับมาบ้าน

นี่ไงมันก็เอาไปทำเป็นเพลงมากมายหลากหลายเวอร์ชัน
อย่างในยุคปัจจุบันเอาสมัยใหม่หน่อย

เรียกขวัญเรียกขวัญอันนี้เขามีจริงของคุณปามี่เขาทำออกมาได้ดีด้วย